เวลาที่เราจะกลับไปติดตามภารกิจ
ในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงกันต่อแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราพร้อมในการที่จะรายงานสด
ให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงสถานการณ์ล่าสุดกันอีกครั้ง
ติดตามได้จากคุณทัศนัยโคตรทองนะครับ

ครับคุณสืบสกุลคุณอาริยาคุณผู้ชมครับ
ถึงแม้ตอนนี้แปดโมงกว่าแล้ว
แต่ว่าที่บริเวณนี้จุดที่ผมยืนรายงานตรงนี้
ก็ยังคงมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าทุกคนมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้เรายังคงต้องติดตามภารกิจอย่างต่อเนื่องครับ
แต่ว่าแผนงานนั้นต้องเพิ่มความเข้มข้น
ในส่วนของการลาดตระเวนบนภูเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับ

มีการนำทีมต่อชดทีมกู้ภัยกู้ชีพของปพแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขึ้นไปบนเขาเรียบร้อยแล้ว
ความตั้งใจของแผนงานในวันนี้ก็คือว่าจะเข้าไปสำรวจในปล่องที่สาม
แล้วก็จะพยายามโรยตัวลงไปในปล่องให้ได้ซึ่งคาดว่าปล่องนั้นนั้นจะอยู่ใกล้กับโถงด้านในในถ้ำ
ในถ้ำหลวงแห่งนี้มากที่สุดนะครับเหตุผลที่ต้องมีการขึ้นไปบนปล่องนี้เนื่องจากว่า
ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้การที่ให้หน่วยซิลนั้นดำน้ำบริเวณด้านในถ้ำเพียงอย่างเดียว
อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าการที่ฝนตกลงมาและมีมวลน้ำเข้าไปเพิ่มในถ้ำนั้นเป็นอุปสรรคในการทำงาน
ประกอบกับน้ำเองก็ยังคงขุ่นแล้วก็ท่วมสูงอยู่ถึงแม้จะมีการระดมเครื่องสูบน้ำเข้ามาแล้วกว่า ยี่สิบ เครื่องก็ตาม
แต่ว่าก็ยังคงไม่ทันกับปริมาณน้ำที่เข้าไปสะสมด้านในนะครับทำให้ทางทีมกู้ภัยเองก็ไม่ได้มีการปรับแผน
แต่ว่าเพิ่มความเข้มข้นโดยมีการเพิ่มกำลังของต่อชะดอเข้ามาสมทบในพื้นที่
แล้วก็ลาดตะเวนขึ้นไปบนเขาไปยังปล่องที่ไปเจอ
แล้วก็จะพยายามโรยตัวลงจากปล่องลงไปให้ได้
ซึ่งคิดว่าปล่องนี้แหละอยู่ใกล้กับโถงด้านในของถ้ำที่คาดว่าจะมีผู้สูญหายทั้งสิบสามคนรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ
การทำงานในวันนี้จะมีการโรยตัวลงไปแล้วก็คาดหวังใจเอาไว้ว่าจุดนั้นจะสามารถลงไปได้
เนื่องจากว่าการทำงานในวันนี้เนี่ยต้องเพิ่มในเรื่องของการลาดตระเวนเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าการดำน้ำอย่างเดียวคงไม่พอนะครับ
นอกเหนือจากที่มีการเดินทางขึ้นไปบนด้านบนแล้วเนี่ยเราต้องให้กำลังใจทุกภาคส่วนในการลาดตระเวนในวันนี้
เพราะว่าความหวังของเราต้องฝากไว้ที่ด้านบนด้วยแล้วก็เราอาจจะมีการต้องรอการชี้แจงของท่านวิราชัยว่าการขึ้นไปด้านบนแล้วเนี่ย
จะสามารถลงไปจากปล่องนั้นได้หรือไม่แล้วก็สามารถพบผู้สูญหายทั้งสิบสามคนหรือไม่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองด้านล่างเองเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่เรายังรอคำแถลงการคำยืนยันจากผู้การหน่วยซิลที่ยังคงเข้าไปด้านในแล้วก็ยังไม่ได้มีการเดินทางออกมานะครับ
เป็นเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเรียกว่าฮอยูโรสามลำ
แล้วก็เบลสองลำรวมเป็นห้าลำเตรียมขึ้นมา
บนหน้าผาแห่งนี้พร้อมอุปกรณ์การโรยตัว
แล้วก็เปรย์ช่วยชีวิตซึ่งฮอทั้งห้าลำนี้
สามารถช่วยผู้ประสบภัยทางอากาศได้
ถ้าทีมลาดตะเวนด้านล่างนั้นไปพบผู้สูญหายด้านล่าง
ปล่องนั้นฮอจะบินขึ้นไปแล้วก็จะลำเลียงคนที่ติดอยู่ด้านใน

ควบคู่กันกับเรื่องของการนำเครื่องสูบน้ำ
เข้าไประดมสูบน้ำจากด้านล่าง
ซึ่งต้องทำควบคู่กันทั้งสองส่วนนะครับ
ทั้งในถ้ำแล้วก็บนหน้าผา
บนปล่องที่ไปเจอในปล่องที่สามครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้ตลอดทั้งวันกับทีมข่าวของเรา
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าทุกคนนั้นก็

ยังคงเป็นอุปสรรคในการทำงานอยู่นะครับ
ติดตามความคืบหน้าอีกครั้งกับข่าวช่วงต่อไปของทางไทยรัฐทีวีครับ

จับตามองสองทางเลยฮะผู้ที่เดินเข้าไปบนเขา

แต่ว่าการจะหย่อนตัวลงไปในโพรงหรือปล่อง
ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตด้วย
เพราะว่าถ้าปล่องมันไม่ได้ทะลุลงไปถึงจุดของถ้ำ

ในส่วนของปลายปล่องนะฮะมันจะมีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะ ดังนั้นถ้าเจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปก็อาจจะเจอก๊าซเหล่านั้นได้ ดังนั้นต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ปล่องที่ สาม ที่ว่านี้ถือว่าเป็นปล่องที่ถูกให้ความสำคัญ